คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถบัสของแรงงานต่างด้าวชาวพม่ากันนะครับ
ก็ทำให้แรงงานต่างด้าวชาวพม่าถูกเผาอยู่ในรถถึงยี่สิบศพ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ
บุหรี่มวลเดียว ฆ่าพม่า ยี่สิบ ศพ ต้นเหตุไฟลุกท่วมรถบัส
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการสืบสวนสอบสวน
ถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
โดยเมื่อวานนี้มีข่าวนี้ซึ่งเป็นข่าวใหญ่
เกิดขึ้นในช่วงเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีครับ
รถทัวร์โดยสารหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์สามแปดสองสี่ นครสวรรค์
เกิดไฟลุกไหม้บนทางหลวงหมายเลขสิบสอง
แม่สอดตากตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ด้านหน้าอุทยานแห่งชาติตากศิลปมหาบราช
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยโอ้โหวุ่นเลยนะครับ
ต้องระดมรถฉีดน้ำระงับเหตุอย่างเร่งด่วน
เพราะว่ารถบัตรคันนี้นะครับเดินทางมาจากแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดปฐุมธานี
เป็นการขนส่งแรงงานต่างด้าวจากที่พม่า
เพื่อจะเดินทางไปทำงานที่ปฐุมธานีเนี่ยนะครับ
การเข้าตรวจสอบทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับตกใจ
เพราะว่าตรวจสอบพบรถทัวร์โดยสารแบบพัดลมชั้นเดียว
ของบริษัทลาดยาวบริการ
ซึ่งประตูรถทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา

อยู่ในสภาพที่เปิดออกหมดทุกบาน
แต่ที่ตกใจก็คือพบร่างของผู้เสียชีวิต ยี่สิบ ศพ
เป็นชายสองศพหญิงสิบแปดศพ
กองรวมกันอยู่บริเวณประตูนะครับ
ซึ่งทั้งหมดมีสภาพไม่เกรียมจนไม่เหลือเขาโครงเดิม
และก็ยังมีผู้โดยสารที่หนีตายออกมาได้สำเร็จ ยี่สิบเจ็ด คน
อยู่ในอาการแตกตื่นตกใจ
จำนวนนี้มีผู้หญิงถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ตำรวจสพแม่ท้อตอนนี้ทำงานหนักนะครับ

นายบรรทูลคนขับรถนะครับ

ผู้เสียชีวิตและผู้โดยสารทั้งหมดเป็นแรงงานชาวพม่า
ก่อนเกิดเหตุนะครับได้นำรถทัวร์สี่คัน
ไปรับแรงงานชาวพม่าจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน
เพื่อที่จะเดินทางไปส่งให้นายจ้างที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณครปฐุมธานี
และรถคันที่เกิดเหตุเป็นรถคันที่สี่
เป็นรถคันสุดท้ายของขบวน

จู่ก็เกิดไฟลุกไหม้บริเวณห้องเก็บสัมภาระใต้ท้องรถ
ไม่นานนะฮะไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วขึ้นมาบนห้องโดยสาร
ก็สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับแรงงานชาวพม่าในรถ
พากันตะโกนร้องโวยวายนะครับ
แล้วก็รีบเปิดประตูทั้งสองฝั่งที่อยู่กลางตัวรถ
แล้วก็รีบเปิดประตูฉุกเฉินออก
แรงงานทั้งหมดต่างแย่งหนีตายกันออกมาจากรถ
บางคนถึงขนาดต้องทุบกระจกหน้าต่างกระโดดลงมานะครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็ไปกองรวมกันอยู่ที่ประตู

บางคนที่หลุดจากประตูมาแล้วก็มีชีวิตรอด

เขาบอกว่าด้วยทั้งไฟที่มันลามอย่างรวดเร็ว

ทำให้หลายคนสำลักควันจนหมดสติ

ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตสยดสยองอยู่ภายในรถ

ฟังเสียงของนายบรรทูลวิทูลคนขับรถทัวร์คันนี้หน่อยฮะ ตรงที่บันไดขึ้นเนี่ยคือมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็โล่งนะครับ เสร็จแล้วเขาทิ้งมันเขาไม่ทิ้งออกนอกรถแล้วก็ทิ้งลงตรงเนี้ยแล้วมันก็คงจะไปติดตอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมันไฟมันนั่นแล้วคนควันขึ้นมานั่นแล้ว สุมขึ้นมาแล้ว ก็พอพอควันขึ้นมานะผมจอดปุ๊บก็ อืม ไม่ทันเลยเหรอ
นี่คือคำให้การของคนขับรถนะครับ
แต่ตำรวจก็ต้องมีการพิสูจน์หลักฐานที่เกี่ยวข้องว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ

พบร่องรอยการเกิดไฟไหม้บริเวณห้องเก็บสัมภาระของรถ
คาดว่าไฟโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถหนีออกจากทางประตูได้
ต้องปีนหนีตายออกทางช่องหน้าต่าง

และผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็แย่งกันออกประตูฉุกเฉิน
สำลักควันไฟหมดสติ
แล้วถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะครับ
โดยเบื้องต้นตำรวจพิสูจน์หลักฐานบอกว่า
เพราะว่าต้นเพลิงน่าจะเกิดขึ้นภายในช่องเก็บของใต้ท้องรถ

ไม่ได้เกิดจากเครื่องยนต์หรือระบบเบรก

คาดว่าการลุกไหม้เกิดจากวัตถุมีความร้อน
ตกลงบนวัตถุที่ติดไฟง่าย
แล้วก็ต้องใช้เวลาสะสมความร้อน
จนกระทั่งเกิดไฟไหม้ขึ้น

อดคล้องกับนี่มีพยานที่รอดชีวิตบอกว่า
เห็นผู้โดยสารบางคนสูบบุหรี่ในรถ

เจ้าหน้าที่จึงสันนิษฐานว่าอาจจะมีก้นบุหรี่

ตกลงไปในช่องเก็บของใต้ท้องรถข้างบันได

ทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถหนีลงมาทางประตูได้
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงข้างบันได

ก็ต้องทุบกระจกหนีออกจากทางหน้าต่าง
และแย่งกันออกทางประตูฉุกเฉินนะครับ
จึงเป็นสาเหตุให้ทำให้คนหนีออกมาไม่ทันกันนะครับ
ขณะที่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับ
แล้วก็ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตาก

พร้อมทั้งส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
และประสานคณะกรรมการร่วมชายแดนไทยพม่า
เพื่อติดต่อยาดของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีประเทศพม่าและคณะนะครับ
เดินทางมาให้กำลังใจแรงงานพม่า

โดยหญิงสาวชาวพม่าผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ตนเองกับญาติเดินทางมาพร้อมกับรถทัวร์คันเกิดเหตุหกคน
ตอนหนีเอาชีวิตรอดนะหนีออกมาได้สี่คน
ส่วนอีกสองคนคาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
คือตอนที่พูดคุยกับเธอเธอยังไม่รู้เลยนะ
ชะตากรรมของคนที่มาด้วยนะครับ
ซึ่งเกิดก่อนเหตุ ซึ่งบรรยากาศภายในรถเนี่ย
ก่อนที่จะเกิดเหตุนะก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน
แต่พอเกิดอุบัติเหตุทุกคนตกอกตกใจหนีเอาตัวรอด
และหลังเกิดอุบัติเหตุทุกคนรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องของการส่งศพผู้เสียชีวิตกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่พม่าเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็บอกบอกว่ายังต้องรอผลการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก่อน
เพราะว่าผู้เสียชีวิตอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปตอนแรกคือ
สภาพศพไหม้เกรียมโดยที่ไม่เหลือเขาเดิมเลยนะคะ
ให้เข้าดูแลการจ่ายเงินสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตรวมถึงผู้บาดเจ็บ
ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์

แต่ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทประกันภัยนะคะ

หลายครั้งนะคะไม่แน่ใจตอบไม่ได้ว่าเป็นอาถรรพ์ไหม